ว่านางเอกสาวสวยของเราคุณนุ่นวรนุษย์ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นร้อนนั่นก็คือสามีของคุณนุ่น
ที่มีการมอบรถป้ายแดงให้กับ แท็กซี่ใจบุญนั่นเอง ใช่
คุณผู้ชมก็มีสองกระแสออกมาทั้งชื่นชม
รวมไปถึงบอกว่าสร้างภาพหรือเปล่า

แม้ว่าชื่อของนุ่นวรนุชจะรัดพร
ที่มาเสียบละครแทนชมพู่อารยา

แต่บางกระแสก็มองว่าระดับเจ้าตัวแล้ว
มารับเล่นแทนแบบนี้จะดูเป็นตัวสำรองหรือไม่
เนื่องจากมีดีกรีเป็นนางเอกระดับตัวแม่ทั้งคู่
โดยสาวนุ่นเผยว่าเธอมองเป็นเรื่องธรรมดา
ของการทำงานในวงการที่เกิดขึ้นได้เสมอ

ให้เต็มที่ที่สุดมากกว่าค่ะ
ไม่ค่ะจริงนุ่นก็มาแทนหลายเรื่องแล้ว

คือในการผลิตละครในแต่ละครั้ง
คือมันก็คงมีในเรื่องราวต่างว่า

หรือบางคนถ่ายไปแล้วก็ยังเปลี่ยนก็

ทำหน้าที่ตรงนี้นุ้ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ด้านสามีตอสปิติที่ได้บริจาครถป้ายแดง

ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตอย่างท่วมท้น
แต่ไม่วายถูกมองว่าแท้จริงแล้ว

ของปิติ ภิรมย์ภักดีอยู่แล้ว
มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็น่าชื่นชม
แล้วก็มันก็ไม่ใช่เป็นเคสแรก

เราก็ต้องรู้จักเขาในแบบที่เขาอะไรอย่างนี้เป็น
แล้วเขาก็จะบอกเสมอว่าเขาไม่ใช่ดารา
เขาก็เป็นคนคนนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ